คุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องเศร้าที่อ่างทองค่ะ
คุณแม่อายุแปดสิบห้าแล้วนะคะ
ตรอมใจตายหลังจากรู้ข่าวว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแค่วันเดียว

คือพอรู้ว่าลูกสาวประสบปฏิเหตุเสียชีวิตนะคะ ครับ
แม่ก็ร้องไห้ตลอดแล้วพูดแบบ
แล้วกูจะอยู่กับใครแล้วกูจะอยู่กับใครข้าวก็ไม่กินพี่อุ๋ย
หัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตไปเลยค่ะห่างกันวันเดียว
นี่คือสาราการประเรียนวัดไผลล้อมนะคะอำเภอเมืองอ่างทอง
ตั้งศพสวดพระอภิษฐรรมศพสองศพค่ะ
แม่ลูก นางสำริดรักเจ้าไทยอายุ แปดสิบห้า หรือยายแอลนะคะ
นางสาวนรมนมิ่งนุกูลอายุห้าสิบห้าก็คือลูกสาว
ญาติญาติก็ช่วยกันจัดพิธีศพท่ามกลางความโศกเศร้าแล้วค่ะ
ก็เนี่ยตั้งศพคู่กันแบบนี้นะคะเพราะเชื่อว่าคุณแม่คงตรอมใจตาย
เพราะรู้ว่าลูกสาวประสบปฏิเหตุเสียชีวิตแค่วันเดียว
แล้วเวลาที่เสียชีวิตไล่เลี่ยกันเลยค่ะ ญาติญาติก็เลยตัดสินใจจัดพิธีพร้อมกันเลยก็แล้วกัน ครับ
เราถามเรื่องนี้จากญาตินะคะนางอนันต์อายุหกสิบห้าเป็นหลานของยายแอ๋ว
เล่าให้ฟังว่า คือยายเนี่ยมีลูกสามคน เมื่อวันอาทิตย์สามกรกฎาคมอะ
นางสาวนรมนผู้ตาย รวมถึงนายไพโรธอายุสี่สิบ
ลูกสาวคนโตลูกชายคนเล็กเขาขับสำล้อแล้วเสียการควบคุมเซถลาไปกลางถนนพุ่งชนเกาะกลางข้ามไปอีกฝั่ง
รถยนต์ที่วิ่งมาพุ่งชนนี่คือตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
คือ รถยนต์ที่เขาวิ่งมาพุ่งชนแล้วโอ้ชนแบบเต็มๆนางสาวนฤมลเนี่ยเสียชีวิตทันที
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด คือเวลาตามภาพจากกล้องวงจรปิดมันไม่ตรงกับเวลาจริงอะนะคะ
เวลาการเสียชีวิตก็ประมาณสักเก้าโมงสิบสามนาที ส่วนนายไพโรจน์บาดเจ็บสาหัสอยู่โรงพยาบาลอ่างทอง

ญาติก็นำศพนางสาวนรมนประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไผลล้อมตอนแรกไม่มีใครกล้าบอกยายแอ๊ว
แต่ก็ตัดสินใจว่ามันคงปิดไม่ได้หรอกยายก็ต้องถามว่าลูกอยู่ไหน
พอบอกปุ๊บยายร้องไห้แล้วสุดเลยพูดแต่ว่าแล้วกูจะอยู่กับใครแล้วกูจะอยู่กับใครไม่กินข้าวเลยนะคะ
เข้าโรงพยาบาลเลยตอนเช้ามืดวันถัดมา แล้วหัวใจหยุดเต้นตอนเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
ลูกสาวตายเก้านาฬิกาสิบสามคุณยายหัวใจหยุดเต้นเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดเวลาไล่เลี่ยกันมาก
แต่คนละวันนะคะคือวันถัดไปก็เลยเชื่อว่าคุณยายคงตรอมใจค่ะ
ใครจะดูกูแกก็ร้องอยู่งั้นนะโอ้ยโอ้ย กันยันเย็นร้องมั่งหยุดบ้าง
ขึ้นมาอยู่ได้พักนึงเขาบอกว่าห้าสิบห้าสิบนะยายจะพร้อมจะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วแก
ไปเลย แกก็เครียดเรื่องนี้ลูกแกด้วย
ว่าใครจะอยู่กับกู กูจะอยู่กับใครกูจะอยู่ยังไง
เขาก็พูดอยู่อย่างนี้แหละร้องอยู่อย่างนี้แหละ
หนูบอกไม่ต้องร้องหนูก็อยู่ แต่ไม่ฟังเขาเคยผูกพันกันมา
ร้องไห้ดิ้นแล้วก็แม่แกก็นอนกิ้ง
แล้วก็ไปหาเสื้อผ้าเขาบอกให้ไปหาเสื้อผ้า
คนตายจะอาบน้ำศพจะอาบน้ำล้างก่อนนะ
เราก็เห็นเขาก็นอน
อยู่อย่างเงี้ยร้องกูจะอยู่ยังไงแมวเราก็ร้องหาลูกเขา
ลูกสาวคนกลางของยายแอ้วค่ะนางจำลองอายุห้าสิบเอ็ด
บอกว่าแม่หมดสติที่โรงพยาบาล
ก็ได้แต่บอกวิญญาณพี่สาวว่าอย่าเอาชีวิตแม่ไปเลย
อย่าเอาชีวิตแม่ไปหมอก็พยายามปั๊มหัวใจนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยคุณหมอบอกเลยว่าเป็น
เธอก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ปั๊มแล้วดีกว่า
ทั้งคู่เขาผูกพันกันมากนะคะคือพี่สาวเคยบอกเพื่อนว่า
ถ้าตายไปจะเอาแม่ไปด้วยคือเขาสนิทกันรักกันมาก
แม่ลูกคู่นี้ ก็อยากจะให้ไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
ให้แม่อยู่กับกูคนนึงจะไปทำไม
มีอาการเครียดเรื่องปัญหาเรื่องครอบครัวนิดหน่อย
เรื่องอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากตาย

แล้วเขาพูดมาคำนึงว่าถ้ากูตายกูอยากเอาแม่กูไปด้วย
แม่เขาเขาจะพูดอยู่เรื่อยว่าเขาจะอยู่ถึงอายุเก้าสิบ

ดสิบอะ ยังไงครับเจอแบบนี้ก็สูญเสียครั้งแรกสูญเสียพี่สาว

แล้ววันต่อมาวันต่อมาแม่
โอ้โหสุดยอดอะความเจ็บปวดอะ
บอกใครไม่ได้ถ้าใครไม่มีความรู้สึกนี้

เราก็ยังไม่ทันได้บอกเรา
ยังไม่ได้ใช่แต่นี่จะกอดแม่จับนมแม่ทุกวันเวลากลับมาจากทำงาน ไม่มี ก็จะมีการจัดพิธีฌาปนกิจนางสาวนฤมล
วันที่หกกรกฎาคมส่วนยายแอ๋ววันถัดไปค่ะเจ็ดกรกฎาคมค่ะ